ต่อไปว่ากันด้วยเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้ว
แต่มันมีเรื่องของชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์มาเกี่ยวด้วยคุณ
และชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์แบบนี้คือเขาติดไว้ข้างนอกเลยแหละ
เขามีน้ำใจเขาเผื่อแผ่เขาแบ่งปันหรือเปล่า?

ทีนี้นะครับรถคันนี้ซึ่งแต่งรถแบบที่มีติดเครื่องเสียงรอบคัน
ขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังมาก

เขาก็ลงมาบอกว่าแถวนี้มันมีงานอะไรเหรอพี่
นะนี่มันดึกดื่นพี่ดูเวลาดิมันกี่โมงกี่ยามแล้ว
แล้วพี่มาเปิดเครื่องเสียงทำไมดังแบบนี้
รู้ว่าเครื่องเสียงติดรถยนต์พี่ดีแต่มันดังเกินไป
คุณผู้ชมไปดูไปฟังนะฮะว่าเขาถกเถียงอะไรกัน
ไปฟังว่าเครื่องเสียงมันดังไหมครับ
มีงานอะไรครับคนเขาจะนอน
มีงานอะไรเปิดทำไมคนจะนอน
เช็ดต้องเปิดเพลงดังอย่างนี้ด้วยเหรอ มันหลายรอบแล้วนะ

ถ้ามันดังผมจะลดให้ บอกดีๆก็ได้
คนเขาก็พูดกันแล้วว่าอย่ามาเปิดอย่ามาเปิด

ที่เขาเถียงกันไม่ได้แต่ว่าเพลงนี้ดิฉันจะเต้นตามอยู่แล้วเนี่ย มันดังอ๋อ คุณได้ยิน
แต่เสียงเพลงใช่ไหมล่ะเออเพจเฮียขับรถเขานำ

แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้าไปบอกว่าสงสารเนอะ
ถ้ามาเจอเพื่อนบ้านที่เป็นแบบนี้นะครับ

เข้าใจว่าคือถ้าทนไหวคงไม่เดินเข้าไปเตือนหรอก
ก็คนปล่อยหูทัวลมไปแต่ทีนี้มันดังเกินไปจริง
และเจ้าของรถที่ติดเครื่องเสียง
ก็มีเหตุผลสารพัดสารเพเลยนะฮะมาโต้กลับมาเถียงกลับนะครับ
เขาก็ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นว่าทำอะไรก็ต้องเกรงใจเพื่อนบ้าน

เรื่องของการจอดรถเรื่องของสัตว์เลี้ยงเรื่องอะไรต่างนานานะครับ
บางคนบอกว่าเสียงเบสที่มันกระพือ
คนอยู่ในบ้านไกลไปหน่อยจะรับรู้ความรู้สึกได้เลยนะ
มันตึ้งนะฮะเหมือนบ้านมันสั่นเลยนะฮะ
แต่คนที่ฟังอยู่ใกล้อาจจะกำลังสนุกอยู่
เลยไม่รู้ว่าเสียงมันดังไปถึงไหนนะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลที่แสดงความคิดเห็นไปนะครับ
บอกว่าการมาเปิดเครื่องเสียงรถยนต์ในยามวิการไม่สมควรอยู่ดี
ทั้งที่มันไม่มีงานอะไรแถวนี้นะครับ
ว่ากันด้วยเรื่องทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็เครื่องเสียงที่มันดังนะครับ